ดูความเคลื่อนไหวที่คุณยิ่งรักโพสต์อีกที
เพราะว่าใครที่ยังสงสัยมาแน่หรือเปล่า
มาจริงหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมฮะ
ผมขออ่านข้อความสักนิดหนึ่งก่อนดูคลิป
ขอให้วันเวลาที่พี่ตั้งตารอ
ที่จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัววันนั้น
มาถึงโดยเร็วนะครับโชคดีนะครับพี่รักพี่เสมอพี่ชายที่แสนดีของน้อง
ถ้าใครสงสัยว่านะครับคุณทักษิณขึ้นเครื่องแล้วกันดูคลิปนี้ฮะ ค่ะ

หูเป็นยังไงเมื่อกี้ได้เห็นภาพนิ่งนะ

อาคารสนามบินแล้วก็ลงมาจากรถตู้
เพื่อที่จะก้าวขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว

ไปจับมือกับฝรั่งตัวใหญ่ตบหลังตบไหล่กันนี่ใครคุณผู้ชมอันนี้นักบินฮะ
กัปตันครับกัปตันนี่แหละ ขึ้นเครื่องแล้ว กัปตันช่วยนักบินนะ

นะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ถ้าเมื่อกี้เนี่ยดอมบอกว่าเครื่องบินอยู่เหนือน่านฟ้าของมาเลเซียแล้วใช่ไหม
รัฐตรังกานูตอนเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที

ประมาณเก้าโมงลงแน่นอนที่ท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองครับคุณผู้ชมฮะ